สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่คงได้เริ่มเห็นสัญญาณความแปรปรวนสภาพอากาศการเข้ามาของอากาศเย็นนะครับนั่นก็คือเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วก็กลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่ที่เข้ามาปกคลุมแน่นอนครับหลังจากที่กลุ่มก้อนเมฆเหล่านี้หายไปฝนหมดไปอากาศเย็นๆคือสิ่งที่เราจะได้เจอกันนะครับเหนืออีสานจากการคาดการณ์ของกรมอุตุอยู่ที่ประมาณจากเดิมเนี่ยนะครับลดไปประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนตอนกลางก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
นะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมก็จะสังเกตว่าเมฆค่อนข้างที่จะปกคลุมเยอะในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างนะครับส่วนตอนบนเมฆเริ่มหายไปก็คือความเย็นที่เริ่มแผ่เข้ามานะครับไปดูการคาดการณ์ของกรมอุตุกันหน่อยนะครับจากวันที่หกต่อเนื่องนะครับสีเขียวคือกลุ่มฝนนะครับส่วนสีฟ้าๆด้านบนคืออากาศเย็นซึ่งคุณผู้ชมดูดีๆจะค่อยๆมีการเคลื่อนลงมาจะสังเกตว่าช่วงที่มีการแผ่ลงมาเนี่ยนะครับสีเขียวนั้นมีการเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับตั้งแต่บริเวณ

ให้เกิดการกลั่นตัวกลายเป็นกลุ่มฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นสีเขียวๆครับคือพื้นที่ที่ต้องระวังหน่อยเพราะว่ามีโอกาสเจอฝนนะครับในวันนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณตอนกลางซะส่วนใหญ่นะครับกรุงเทพก็มีโอกาสนะครับหลังจากนั้นนะครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็จะไปอยู่บริเวณปีกตะวันตกนะครับตั้งแต่ภาคเหนือลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางนะครับ วันอาทิตย์ครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือซะส่วนใหญ่พื้นที่เหล่านี้นะครับจะสังเกตว่าส่วนใหญ่
ก็จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือดังนั้นจุดไหนที่มีอากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันหลายวันระวังหน่อยนะครับเพราะว่ามีโอกาสเจอลมกระโชกแรงและอาจจะหนักกว่านั้นก็คือเรื่องของลูกเห็บด้วยนะครับและนี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ